มาติดตามข่าวกันต่อนะคะช่วงเวลานี้หลายคนที่เป็นโรคมะเร็ง
จะได้ยินคำว่าหมอแสงหมอแสงเนี่ยนะคะก็เป็นคนทั่วไปนี่แหละค่ะ
มีความรู้มีความเชี่ยวชาญเรื่องของสมุนไพร
เขาจะจัดการแจกยาสมุนไพรให้กับผู้ป่วยโรคมะเร็ง
ทุกวันอาทิตย์แรกของเดือนทำแบบนี้มาเก้าปีแล้ว
แต่ทีนี้คนที่มารับยารับยาสมุนไพรมากขึ้นเรื่อย
เพราะว่ามีการนำยาไปทานแล้วอาการดีขึ้นดีขึ้นเป็นระยะ
โดยเฉพาะบางท่านผู้ป่วยบางท่านเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย
ไปตรวจหาหมออีกทีบอกทำไมอาการดีขึ้นหมอสงสัย
เขาก็เลยบอกกับหมอว่าได้ยามาจากหมอแสง

นั่นน่ะสินะคะแต่ว่าเขามีการยืนยันออกมาแบบนี้
สำหรับผู้ป่วยบางท่านแล้วก็เลยทำให้มีคนไปรอรับยา
เป็นจำนวนมากที่บ้านของหมอแสงนะคะ
สาธารณสุขจังหวัดปราจีนบุรีก็ออกมาเตือนเหมือนกัน
บอกว่าที่หมอแสงแจกไปไม่ใช่ยาเป็นสมุนไพรนะคะ
และตอนนี้ก็ยังไม่ได้รับออยด้วย
รอสาธารณสุขเข้าไปตรวจสอบหน่อย
แต่ในระหว่างที่รอคนไปเยอะขนาดนี้ค่ะ
นี่คือบรรยากาศไปรอรับยาเหรอครับ
เมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา

คุณผู้ชมดูดิรถจอดรอยาวขนาดนี้
และบ้านหมอแสงในพื้นที่ใช่บ้านหมอนะแล้วก็พื้นที่มีการเต็นท์แบบ ชาวบ้านเขาก็มีความเชื่อบางทีสมุนไพรเนี่ยมันอาจจะช่วยบางสิ่งบางอย่างในร่างกายก็ได้ แต่ว่ามันยังไม่มีการขึ้นทะเบียน ก็ได้
ว่ารับรอง ยังไม่มีการตรวจสอบว่าในนั้นมันประกอบด้วยอะไร
นี่ค่ะ ปูเสือรอเข้าคิว

คุณต้องเอาเอกสารที่รับรองว่าคุณเป็นโรคมะเร็ง
ผมกำลังสงสัยว่าคนกลุ่มนี้เป็นมะเร็งทั้งหมดเลยเหรอครับ

ญาติญาติด้วยแล้วก็มีผู้ที่เป็นมะเร็งเองด้วย
ไปต่อแถวเข้าคิวกันแบบนี้เยอะเนอะ

บ้านของหมอแสงนี่อยู่ที่บ้านบางเดชะ
ตำบลบางเดชะอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี
นี่แหละค่ะบรรยากาศของวันที่สี่พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ซึ่งเป็นวันอาทิตย์ต้นเดือนพฤศจิกายน
มีนัดกันก็คือหมอแสงเขาจะนัดให้คนที่ป่วยเป็นโรคมะเร็ง

ทีนี้ยังไม่ได้ตรวจสอบหรอกว่าอะไรเป็นยังไง
เป็นสมุนไพรจากอะไรรักษาได้จริงหรือเปล่า

ตำรวจสพเมืองปราจีนบุรีก็ต้องอำนวยความสะดวกนะ
ด้านการจราจรเพราะว่าอาจจะไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคนที่อยู่ใกล้เคียง
จะต้องมีการจัดระเบียบแล้วก็กลัวว่า
มิจฉาชีพเข้ามาในพื้นที่เพราะว่าคนเยอะแบบนี้

ต่อแถวเข้าคิวเอาหลักฐานปลอมเนี่ย
แล้วก็เอายาจากหมอแสงไปขายในราคา สี่พัน บาท
ตำรวจกำลังสงสัยอยู่พอดีว่าจริงเหรอ
คนกลุ่มที่มาเนี่ยบางทีเห็นเขามาก็อยากได้บ้าง
อยากได้บ้างบางทีก็ไปหลอกขายให้กับคนอื่นต่อนะคะ

ตำรวจก็เลยจะต้องมาดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ
ส่วนเรื่องของยาเนี่ยนะคะ

แพทย์สาธารณสุขจังหวัดปราจีนบุรี
ได้เข้าทำการตรวจสอบข้อที่จริงเกี่ยวกับการแจกสมุนไพรรักษามะเร็งฟรี
พบว่าสำหรับการแจกเป็นแคปซูล หก เม็ดต่อ หนึ่ง คนต่อ หนึ่ง ครั้ง

แจกมาแบบนี้เก้าปีแล้ว
โดยผู้ที่มารับยาจะต้องมีหลักฐานมาแสดงจากแพทย์แผนปัจจุบัน
วินิจฉัยว่าเป็นโรคมะเร็งจริง
ซึ่งทางสาธารณสุขจังหวัดเนี่ยได้เก็บตัวอย่าง
ส่งตรวจวิเคราะห์ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์เขตหกชนบุรี
ซึ่งผลปรากฏว่าไม่พบยาในกลุ่มสเตียรอยด์
ปกติแล้วถ้ายาที่เขาแจกกันฟรีแล้วก็อาจจะมีการหลอกลวงกัน
ถ้ามีส่วนประกอบของสเตียรอยด์ก็คือ
ไม่ว่าคุณจะเป็นโรคอะไรอาการของคุณจะดีขึ้น

ยาของหมอแสงเบื้องต้นนะไม่มีสเตียรอยด์

และเพื่อให้เกิดความปลอดภัยและดำเนินการให้ถูกต้อง
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปราจีนบุรี
จัดส่งเจ้าหน้าที่ไปพบกับนายแสง
เพื่อให้ทำเรื่องขออนุญาตตามขั้นตอน
โดยในแสงเองซึ่งเป็นผู้แจกยาก็มีความประสงค์
จะขออนุญาตทำเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
เพื่อช่วยคนป่วยมะเร็งต่อไปเหมือนกันนะ

แต่ว่าน่าจะเป็นอาหารเสริมไม่ใช่ยา

ด้านนายแพทย์โชคชัยยังขอความทำความเข้าใจกับประชาชนด้วย
ว่ายาสมุนไพรดังกล่าวไม่สามารถรักษาโรคมะเร็งได้
แต่อาจจะช่วยบำรุงร่างกายบำรุงสุขภาพให้ดีขึ้น

ดังนั้นไม่ควรจะไปละทิ้งการรักษาตามแนวแพทย์แผนปัจจุบัน
อาหารเสริมถ้าหลังจากนี้นะคะมีการจดทะเบียนเป็นอาหารเสริมเรียบร้อย
หมอก็ต้องไปหาคีโมก็ต้องให้
คือผมเคยได้ยินคนมักจะพูดกับคนที่ป่วยเป็นโรคมะเร็ง
หรือแม้แต่ญาติผมเองเขาบอกว่าโรคนี้มันอยู่ที่จิตใจ
ถ้าเราจิตใจดีบางทีโรคนี้มันก็จะสามารถสู้กับมันต่อได้

หรือบางทีเราคิดว่ากินยาอันนี้มันจะดีทำให้เรามีความหวังไง
มันก็จะมีกำลังใจขึ้นมาว่ามันจะดีขึ้น
เพราะว่าคนอื่นบอกว่าหายระยะสุดท้ายนี่ยังหายเลย

แล้วพอเราได้ทานลงไปแล้วเรายิ่งรู้สึกว่าเราได้ยาแล้ว
ร่างกายมันก็จะแบบดีขึ้นมา
เป็นไปได้เป็นเรื่องของจิตใจด้วยโรคมะเร็งจริง
เพราะว่าบางท่านนะคะพอตรวจพบว่าตัวเองเป็นโรคมะเร็ง

แต่พอจิตใจทราบว่าตัวเองเป็นโรคมะเร็ง
ซึ่งหลายคนเขาบอกว่าเป็นแล้วตาย
จิตใจก็ห่อเหี่ยวแล้วก็ถึงขั้นสุดท้ายเร็วมาก
แบบว่าสุดโสมด้วยจิตใจเอง
มันก็ทำให้เสียใจแล้วก็ซุดโทรมลงไปมากขึ้น

แต่ว่าอย่าละทิ้งเรื่องของการรักษากับแพทย์แผนปัจจุบัน